ซึ่งเราหวังจะเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยสมาคมกีฬาวอเล็กบอลเขาออกประกาศนะครับ
ให้สมาคมเหมือนช่วยเหลือไทยแหละใน การระดมทุนในการเป็นเจ้าภาพอะซึ่งไอ้เรื่องนี้นะครับเขาก็ออกมาเตือนกันมันมีกระแสมาอันอันนี้นี่คือ อันนี้คือโพสต์ที่สมาคมแชร์ออกมาใช่ไหมครับ อ่า ครับอ่าครับ

แสดงว่าตอนนี้มีหลายคนน่าจะโดนไปแล้วด้วยนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญเลขาธิการสมาคมนะครับ
นอกเหนือจากวิธีการของสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแล้วเนี่ย
คือมันยังมีหน่วยงานภาครัฐพร้อมจะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วย
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเองการกีฬาแห่งประเทศไทย
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอหลักเกณฑ์ในการเป็นเจ้าภาพของทาง
ทั้งของสาพันธ์โลกเองแล้วก็ทางฝั่งของเอเชียด้วย
สมาคมบอกเลยว่าไม่ต้องการให้แฟนวอเล็กบอลตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดี
ที่ใช้โอกาสนี้หลอกลวงก็เลยออกประกาศเตือนระวังบุคคล
จะนำชื่อของสมาคมไปแอบอ้างในการหาเงินครับ
เดิมทีเหมือนเราจะตกลงกับเกาหลีใต้ข่าวที่ยังไม่ได้เป็นทางการ
เกาหลีใต้จะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชียและเราจะเป็นเจ้าภาพคัดเลือกโอลิมปิกในโซนเอเชีย
แต่ว่าเหมือนจะมีการพลิกเหมือนกันเกาหลีใต้อาจจะยื่นขอเป็นเจ้าภาพรอบคัดเลือกไปโอลิมปิก
ในโซนเอเชียด้วยนะครับช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับ
ส่วนเรื่องของวอเล็กบอลชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สาม ที่พม่านะครับ
วันนี้แข่งรอบรองชนะเลิศคู่ระหว่างญี่ปุ่นเจอกับไต้หวัน
ลงแข่งไปช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้า นาทีกำลังถ่ายทอดสดอยู่